คุณผู้ชมหนึ่งคนที่เคียงข้างลุงพลมาแล้วก็เป็นคนที่ผลักดัน
แล้วก็ปั้นลุงพลก็คือคุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง
นี่ค่ะพาไปออกหลายงานนะคะแล้วจะบอกว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
ได้รายได้จากคุณอุ๊บเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นแล้วค่อยทยอยมาค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ให้ผลิตภัณฑ์ไปเดินแบบ เยอะเลยเยอะเลยนะคะ
งานชิ้นสำคัญที่คุณอุ๊บวิริยะพงอาทหารนักปั้นมือทอง
หามาให้ลุงพลก็คืองานนี้ที่ปรากฏอยู่หน้าจอ
คุณผู้ชมดูด้วยนะคะเป็นงานเดินแบบการกุศล
แฟชั่นโชว์น้องหมาน้องแมวอุ๊บแฟชั่นโชว์
หกกันยายนปีที่แล้วส่วนนี้อะไรคะ
เป็นการสอนลุงพลกับป้าแตนเดินแบบครั้งแรกของคุณอุ๊บ
แล้วก็ครูชาไทยครูชาไทยเป็นใครเป็นครูสอนเดินแบบค่ะ
ทั้งครูชาไทยทั้งคุณอุ๊บเนี่ยสอนป้าแตนกับลุงพลแบบนี้นะคะ
คือถ้าเกิดว่าดูสีหน้าท่าทางของลุงพลเนี่ย
ทำได้ค่อนข้างดีตอนที่ซ้อมกันนะคะ
ส่วนป้าแตนเนี่ยยังดูเขอะเขินหน่อยณวันนั้นเห็นไหมฮะ
พอถึงวันจริงค่ะเป็นไงครับคุณผู้ชมโอ้โห
บรรดา เอฟ ซี ของลุงพลกับป้าแตนเนี่ยแห่กันไปห้างตะวันนาแทบแตกเลยอะค่ะ
โอ้โหบางคนเนี่ยมาปักหลักรอกันตั้งแต่ช่วงเช้าห้างยังไม่เปิดนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศนะคะช่วงที่มีการเดินโชว์ตัวของลุงพลกับป้าแตนนะคะ
คือวันนั้นเนี่ยจำป้าแตนจำป้าแตนแทบไม่ได้เห็นไหมคะออกมา
เลยตอนนั้น สวยมากทั้งหล่อทั้งสวยอะค่ะ
ปรากฏกายคู่กันแบบนี้นะคะดูจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าสู้กล้องสุดพลังมากสำหรับลุงพลนะคะ หลายคนตั้งคำถามไปที่เรทค่าตัวของลุงพล
ครับ ลุงพลค่าตัวแพงไหมมาดูกันหน่อยค่ะ
เรทค่าตัวการเดินแบบการกุศลครั้งนี้ของลุงพลกับป้าแตนนะคะ
มีรายงานข่าวว่าอยู่ที่คนละ หนึ่งหมื่น บาท สองคนก็รวมเป็น สองหมื่น บาท
ราคานี้ถามว่าแพงไหมแพงเทียบกับอะไรเทียบกับคุณอ้ำพัชราภาซุปตาตัวแม่
สมัยรับงานเดินแบบครั้งแรกเลยครั้งแรกคุณอ้ำได้พันเดียว โอ้เหรอ
ลุงพลกับป้าแตนได้คนละหมื่นนะคะแล้วไม่ใช่แค่งานเดินแบบเท่านั้นนะคะ
ยังมีงานโฆษณาต่างๆอีกเพียบเลยนะคะและที่สำคัญงานที่คุณปิ๋มซีโฟมามอบให้นั่นก็คือ
เป็นพรีเซนเตอร์อาหารเสริม แล้วคุณปิ๋มประกาศเลยนะคะ ครับ
ว่าถ้ายอดขายทะลุหนึ่งล้านกล่องเนี่ยจะให้ลุงพลหนึ่งล้านบาท
อบเงินล้านมาให้ลุงพลกับป้าแตนถึงบ้านกกอกนี่ค่ะ นี่นะคะ ใช่ฮะ
นี่คือความดัง นะฮะและช่วงแรกๆเนี่ยพี่อุ๊บก็เป็นหนึ่ง อ่า
หนึ่งในสองสามคนที่อยู่เคียงข้างลุงพล ค่ะ
ดันลุงพลจนกระทั่งดังอะพี่อุ๊บอยู่ในสายแล้วเหรอ
พี่อุ๊บเดี๋ยวจะมีบรรยากาศสดมาร่วมรายการกับเราที่จอทีวีนะฮะ
สวัสดีครับพี่อุ๊บฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เข้าใจว่าตื่นมาแต่งหน้ารอตั้งแต่ตีสามตีห้า ครับ
ไม่ได้นอนเลยครับว่าไงครับ ทำไมไม่นอนอะคะพี่อุ้ม
ก็ลุ้นด้วยนะฮะลุ้นนะฮะลุ้นระทึกไปกับกกอกด้วยครับลุ้น ครับ
ถึงขั้นจะฟาดกับคดีดังกล่าวนี้ยังไงฮะพี่อุ๊บฮะ ก็ก็ต้อง
สิ่งแรกเลยนะฮะต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ที่ใช้เวลาหนึ่งปีสามารถจับตัวคนร้ายได้มันยากมากนะ
จริงตำรวจไทยเก่งนะคดีต่างบางทีชั่วโมงเดียววันเดียวจับคนร้ายได้แล้ว
แต่นี่หนึ่งปีคิดว่าตำรวจต้องทำงานเหนื่อยมากแล้วต้องหลักฐาน
จะต้องข้อมูลแน่นหนานะฮะสามารถจับตัวได้
คงไม่เอาแพะเอาแกะมาไม่งั้นเสียชื่อแย่เลยนะครับ
ก็ต้องขอบคุณตำรวจนะทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ
ตรงนี้นะครับนะครับแล้วก็ขอแสดงความดีใจอย่างที่พี่บอกว่า
พี่ไปกกอกเป็นสิบกว่าครั้งนะไปทุกครั้งก็ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
และยังบอกเลยว่าน้องต้องไม่ตายฟรีคนร้ายต้องชดใช้กรรมนะฮะ
ตรงนี้นะเมื่อวานก็ยังพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ
จริงจะบินไปวันนี้แล้วนี่มันติดภารกิจเยอะแยะเลยบินไปไม่ได้
ไม่งั้นไปโผล่กอกแล้ว นะครับ แต่แต่แต่พี่อุ๊บทราบแล้วใช่ไหมว่า
คนที่อยู่ในหมายจับหายตัวไปแล้วฮะทราบยังฮะ
สงสัยไปตั้งตัวมั้งหนีไปตั้งตัว
ก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวอยู่ที่ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
จะต้องแบบจับมาให้ได้นะฮะตรงนี้พี่ก็เชื่อในขบวนการยุติธรรม
ของตำรวจไทยนะครับตรงนี้คงจะไม่เหนือ
เหนือบ่าฝ่าแรงแน่ๆนะครับนะครับ ตรงนี้เอาใจ ช่วยตำรวจด้วยนะครับครับ ครับพี่อุ๊บ
สมมุติสมมุติว่าลุงพลเขาแอบดูทีวีอยู่ตอนนี้ นะฮะ
พี่อุ๊บอยากจะฝากบอกอะไรไปถึงลุงพลฮะ
กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะครับ ในเมื่อตัวเองทำผิดนะครับ อืม
ในเมื่อคนเราทำผิดก็ต้องรับผิดนะครับตรงนี้นะครับ
แล้วค่อยว่ากันสังคมจะให้อภัยถ้าเรารู้ถูกรู้ผิด รู้ชั่วรู้ดีค่ะ
แต่ถ้าไม่รู้จักตัวเองก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะตรงนี้นะฮะ
ยังไงก็มอบตัวดีกว่านะครับนะฮะตรงนี้นะครับ
ในฐานะที่คนเคยรักกันคนเคยร่วมงานกันนะฮะ
ก็ฝากไว้แค่นี้เองก็คงจะไม่มีคำพูดใดๆต่อไป
เพราะว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วอย่างที่บอกว่าคนไหนดีเราคบ
คนไหนไม่ดีเราก็ซิ่งห่างเราก็ไม่คบค้าสมาคมนะครับ
ค่ะพี่อุ๊บนิดหนึ่งค่ะตามรายงานข่าวเนี่ย
คือก่อนหน้านี้พี่อุ๊บเคยรักกับลุงพลใช่ไหมคะ
ตอนที่เริ่มห่างกันเนี่ยมีรายงานข่าวบอกว่า
เพราะพี่อุ๊บไปทราบข้อมูลบางอย่างที่ไม่ดีเกี่ยวกับลุงพล
ก็คืออาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่จากหมอปลา
ตรงนี้เนี่ยพี่อุ๊บ ไปทราบอะไรมาคะ?จริง
จริงเราไปกกอกเป็นสิบกว่าครั้งเราได้คุยกับคนทุกๆคนได้ไป
แล้วก็พูดตรงๆว่าได้ดูข่าวเสพข่าวจากไทยรัฐทีวีหลายๆสำนักช่อง
ก็เหมือนกับคนไทยคนไทยเกือบ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ดูข่าวนี้
เขายังรู้เลยว่าใครคือคนร้ายตัวจริง
ก็หลังๆมันก็มีปัญหาส่วนตัวกันด้วย
ไม่ใช่เรื่องชู้สาวนะคะเพราะดิฉันไม่คิดดิฉันไม่เคยคิดเอาใครเป็นผัว
บอกเลยว่า ไม่เคย มีปัญหาเรื่องเพศสัมพันธ์หรือเรื่องเงินเรื่องทองไม่เคยติดค้างกัน ขออนุญาตหัวเราะ นิดหนึ่ง
แต่มันมีปัญหาเรื่องการทำงานเรื่องการบูลลี่การเหยียดสภาพเพศ

แล้วเราก็ทราบคนเราพูดกันสิบครั้งมันไม่เหมือนกันสิบครั้งเลยอะ
อย่างพี่พูดสิบครั้งเก้าครั้งเหมือนกัน
หนึ่งครั้งอาจจะไม่เหมือน
มันก็เลยประติดประตงประต่อเอ๊ะมันมีพฤติกรรมเยี่ยงนี้
แล้วเราจะคบไปทำไมก็เลยชิ่งออกมาดีกว่า

หมอปลาคุณน้ำฟ้าก็เจอคนรอบข้างเจอหมดครับ ตรงนี้ นะฮะ นะฮะ ครับ
สุดท้ายส่งกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่หน่อยฮะพี่อุ๊บครับ

พูดตรงๆว่ามีความรู้สึกที่ดีตลอดนะฮะ
เพราะว่าเราไปดีแล้วเวลาพี่อุ๊บไปที่กกอก
ก็จะไปเยี่ยมท่านไปซื้อไปอุดหนุนสินค้าซื้อของไปฝากไปร่วมทำบุญ
ส่งนมตาแพะไปให้น้องปลาส้มไอ้เจ้าหมาของชมพู่ คุณฮะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเวลาพี่อุ๊บไปจะมีเสียงหัวเราะ friendly สนุกสนาน
และยินดีต้อนรับพี่อุ๊บเสมอเพราะพี่อุ๊บไปไม่ได้ไปคิดทำร้ายใครเรายังมี
จริงอาจจะต้องไปกอกแล้วเนี่ยมันยังเดี๋ยวกำลังจองตัว
กำลังดูว่าจะโดนกักตัวจะต้องอะไรไหมเพราะภารกิจเยอะวันนี้เดินสายทั้งวันเลยนะฮะ ก็ต้องก็ต้องเราอ่าพูดตรงๆว่าอันไหน ครับ
มีสติหน่อยนะคะไม่ใช่มีสตางค์แล้วก็จ่ายกัน

ขอบคุณพี่อุ๊บนะครับสำหรับเวลามาร่วมรายการสดนะฮะ
ขอบคุณครับตัวดีครับพี่อุ๊บ

อะ อ่าแอสเซสซอรี่ รีบไง